มีอุบัติเหตุรถบัสตกเขาที่เขาพลึงอุตรดิษฐ์นะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทางหลวงก็เลยมีการพยายามที่จะป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ว่าความพยายามในการป้องกันนี้ก็ต้องได้รับความร่วมมือ
จากประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนด้วย

ความสูญเสียจากอุบัติเหตุรถบัสตกเหวที่เขาพลึงจังหวัดอุตรดิตถ์
เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ถนนบริเวณเขาพรึงเป็นทางสี่ช่องจราจร
ลงเขายาวต่อเนื่องมีความลาดชันสูงร้อยละหก

มาจากการใช้ความเร็วสูงจนเกินไป
ทำให้รถเบรกไม่อยู่จนเกิดอุบัติเหตุ
ในส่วนของถนนเราเนี่ยก็คือ
ก่อสร้างตามมาตรฐานของกรมทางหลวงนะคะ
แล้วก็จากสภาพของเขาพึงที่เกิดอุบัติเหตุวันนั้นเนี่ย
คือคนขับรถค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วสูงนะคะ
ความเร็วเนี่ยเกินกว่าป้ายบังคับที่เรามีให้อยู่นะคะ
ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าขับรถตามกฎ
แล้วเชื่อว่าอุบัติเหตุจะลดลงแน่นอนค่ะ

พร้อมทั้งสนที่กำลังเจ้าหน้าที่ตรวจจับความเร็วเป็นประจำ

ขณะเดียวกันก็เพิ่มป้ายแนะนำความเร็ว

เพื่อให้ผู้ใช้ทางทราบว่าเข้าสู่เส้นทางอันตราย

ที่มีผู้เดินทางเป็นจำนวนมาก
ป้ายสัญญาณ ป้ายเตือน
ถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็มีวินัยในการขับขี่นะคะ

ก็เชื่อว่าเดินทางปลอดภัยแน่นอนค่ะ

ให้มีความสูงเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ

ก็มีแผนที่จะปรับปรุงแนว barrier บริเวณเขาพลึงนะแห่งนี้ค่ะ

จะมีความสูงอยู่ที่ แปดสิบสอง เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ

ที่จะเพิ่มราวด้านบนจะมีความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบหกเซนติเมตรค่ะ
และนอกจากความสูงที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ
บริเวณฐานของแนว barrier แบบใหม่
จะหนากว่าแนว barrier แบบเก่า
จาก สี่สิบห้า เซนติเมตร เป็น ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ barrier แบบใหม่

เพื่อยึดความแข็งแรงของแนว barrier

เบรีเออร์แบบใหม่นอกจากจะมีความสูงเพิ่มขึ้นแล้ว
ยังเพิ่มความยาวไปตามแนวโค้งที่มีอันตราย
โดยมีความยาวประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตร
Barrier พิเศษที่เราออกแบบพิเศษเนี่ย
ก็คือจะทำในจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ก็คือประมาณโค้งที่โค้งที่หกของเรา

ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ของโค้งที่หกก่อน
ก็คือจุดที่ที่ที่รถ รถบัสตก เขา ที่ประสบอุบัติเหตุไป ประสบอุบัติเหตุ ไป
แม้กรมทางหลวงจะพยายามป้องกันอุบัติเหตุ

แต่เมื่อปัญหาส่วนใหญ่เกิดมาจากการขับรถเร็ว
หากผู้ขับขี่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมขับขี่
ไม่ใช้ความเร็วสูงจนเกินไป

อุบัติเหตุบนทางสายนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน